ส่วนที่อุทัยธานีค่ะผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบปีตั้งวงเล่าค่ะ
ดื่มเหล้ากับเพื่อนดื่มกันอยู่สองคนนี่แหละ
แล้วก็คิดได้ว่าเพื่อนที่ดื่มด้วยเนี่ยเป็นช่างปืนนี่นะ
ปืนตัวเองมันขัดลำกล้องอยู่มันมีปัญหาอยู่
ก็เลยเอาปืนของตัวเองมาให้เพื่อนดูในขณะที่เมานะทั้งสองคนเลยค่ะ
ลั่นค่ะลั่นถูกเพื่อนซึ่งเป็นช่างปืนนั่นแหละเจ็บสาหัสเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านพักหลังวัดหนองสลิดในอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
บ่ายเมื่อวานนี้เองนะคะตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบนายสวัยดาภาอายุห้าสิบปี
เจ้าของบ้านยังเมาเหล้าอยู่เลยค่ะส่วนผู้บาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
อุทัยธานีทราบชื่อนายไพฑูรย์หลากสุขถมอายุหกสิบปีนะคะ
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองยาวห้านัด เข้าที่ท้องด้านซ้าย
ปืนลูกซองเบอร์สิบสองตกอยู่ในจุดเกิดเหตุสามปลอก
สอบถามนายสวัยซึ่งเป็นเจ้าของปืนเล่าว่าเขากับผู้บาดเจ็บเป็นเพื่อนกัน
ผู้บาดเจ็บเนี่ยเป็นช่างซ่อมปืนมักจะดื่มเหล้ากันแบบนี้เป็นประจำ
ก่อนเกิดเหตุนั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันค่ะต่อมาในสวัยเดินเข้าไปในบ้านไปหยิบปืน
มาทำความสะอาดแล้วก็เอาให้เพื่อนดูด้วยเนี่ยนะคะดูซิมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
เพราะเพื่อนเป็นช่างปืนจังหวะนั้นค่ะพลิกไปพลิกมาจับไปจับมา
ลั่นออกมาเลยปั้งปั้งปั้งสามนัดซ้อนกระสุนไปถูก
นายภัยทูลที่บริเวณชายโครงด้านซ้ายบาดเจ็บอาการสาหัสเลยค่ะ
ตกใจรีบแจ้งให้ญาติเข้ามาช่วยเหลือชาวบ้านก็เข้ามาช่วยเหลือ
พาตัวนายภัยทูลไปส่งโรงพยาบาล
นายสวัยยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุ
ไม่ได้ตั้งใจยิงเพื่อนไม่ได้ทะเลาะกันในวงเล่าด้วย
ตำรวจควบคุมตัวนายสวัยไปสอบสวนเพิ่มเติมต่อไปค่ะ